ผู้ชายอายุหกสิบสี่ปีที่ฉะเชิงเซาน้อยใจเมียครับ
หอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านเดินเข้าป่าไป
เฮ้ยใครจะไปหากู้ภัยครับ
กู้ภัยไปโอ้อยู่ตรงไหน

ทีมกู้ภัยนี่เขาใช้โดรนบินน้ำแข็ง
คือเมื่อกี้ไอ้จุดคนเดินอยู่ใช่ไหม
คือคน ก็ออก ตามหาภาคพื้นด้วย แล้วนี่ใช้โดรนบินด้วยนะครับ นิด เดียว ค่ะ
กู้ภัยมากระจายกำลังกันเป็นสิบคนนะครับที่ป่าย่าริมถนนสุวินทวงศ
ใกล้ห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาครับเย็นวานนี้
เดินเท้าไปหานายนัทหออิงกลางอายุหกสิบสี่ปี
ที่หายออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับแล้วเดินเข้าไปในป่าย่าตรงนี้
หลังจากใช้เวลาค้นหาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่พบตัวส่วนกู้ภัยอีกส่วนหนึ่ง
เดินเท้าไปตามถนนรอบพื้นที่ใกล้เคียงกลับไปเจอในนัทเนี่ยเจอแล้ว
ซุกตัวอยู่ ซุกตัวอยู่ใต้สาราริมทางเจออย่างนี้ครับนี่ครับ อ๋อตรงนี้
เนี่ยเสื้อสีฟ้าเนี่ยครับที่หันหลังหันข้างแล้วหันข้างแล้ว
ก็เลยแจ้งให้ภรรยาเขารู้ให้เมียเขาทราบให้ลูกสาวสบายใจนะครับ
ให้มาหาที่ตรงนี้พอลูกสาวมาเห็นหน้าพ่อก็ร้องไห้ดีใจนะครับ
วิ่งกันไปหาในนัทครับนะครับก็ยังอยู่ในอาการฉุนเฉียวนะ
ยังงอนอยู่น่ะยังโกรธอยู่น่ะเนี่ยฉุนเฉียวอยู่อย่าไปโดนอย่าไปโดน
นี่ฮะลูกสาวร้องไห้ กู้ภัยพยายามพูดคุยกับเขาให้สงบสติอารมณ์นะครับ
แล้วก็ญาติมาเกลี้ยกล่อมกลับบ้านเถอะลุงนัทกลับบ้านเถอะ
เรื่องต้นนางสาวนรมนลูกสาวของนายนัทเนี่ยเล่าบอกว่า
พ่อน่ะหนีออกจากบ้านน้อยใจแม่น่ะเก็บเสื้อผ้าออกมาแล้วเดินเข้าป่าย่าไป
เธอเดินตามหานะครับแม่แต่คลาดกันนะครับ
หาพ่อไม่เจอก็เลยต้องให้พี่กู้ภัยมาช่วยจนเจอตัวในที่สุดแล้วครับ
ดูแลคุณพ่อหน่อยครับคุณพ่อ หน่อยนะฮะคนที่สูงอายุแล้วก็อาจจะน้อยใจเก่งสัก นิดนึง ครับอืม อืม